รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่เตรียมตัวต่อเนื่องอยู่ที่มองโกเลียนะครับ
เมื่อช่วงสายเมื่อวานนี้ท่ามกลางอุณหภูมิที่หนาวเย็นหนึ่งองศานะครับ
ซ้อมกันเน้นไปที่การปรับสภาพร่างกาย
แล้วก็ลงรายละเอียดเรื่องของแท็กติกใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
บอกว่าสัปดาห์หน้าที่แข่งเนี่ยก็น่าจะอากาศหนาวกว่านี้อีกนะครับ
โค้ชโชคโชธวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็ย้ำนะครับว่าทุกคนต้องทำความเข้าใจแท็กติกของทางโค้ชโย่งให้เร็วที่สุด
ส่วนผลงานต่างต้องวัดกันในวันแข่งขันซึ่งจะประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้
ด้านเบนเดวิสกองกลางของออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็บอกว่าส่วนตัวไม่ชอบอากาศหนาวเย็นแต่ได้ซ้อมวันแรกมีแสงแดดก็รู้สึกดีอีกไม่กี่วันน่าจะปรับตัวได้
ส่วนเป้าหมายแน่นอนว่าต้องไปเล่นในรอบสุดท้าย
โปรแกรมเกมแรกครับเจอมองโกเลียเจ้าภาพนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมในเวลา สิบโมงเช้าตามเวลาบ้านเราครับ
ส่วนคริสตอฟราลู ซึ่งเป็นทนายชาวฝรั่งเศสของเมืองทองยูไนเต็ดก็ยืนยันว่าทีมไม่ได้แพ้คดีในเคสย้ายทีมของดังวันเลิม
นั่นหมายความว่าการย้ายทีมไม่ถูกกฎหมายตอนนี้นะครับ
ส่วนอันเดกูชินนะครับเอเย่นของตัวนักเตะล่าสุด
จากกรณียกเลิกสัญญากับเมืองทองยูเนเต็ด
ก็สามารถย้ายทีมได้ แบบที่ อิสระเลยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
แต่ว่าผลออกมานะครับจากทางคดีเนี่ยจะชัดเจนที่สุดเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับทั้งหมด